เอาละครับเราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการดูในส่วนคดีของ
อดีตพระพุทธอิสระก่อนนะครับ
นายสุวิทย์ทองประเสริฐอันนี้เป็นชื่อนามสกุลจริงนะครับ
อดีตพระพุทธอิสระพระวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
วันนี้ทนายความไปเยี่ยมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เมื่อวานไม่ได้รับการประกันตัวนะครับก็ต้องศึกจากการเป็นพระนะครับ
ทนายความบอกว่า อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยยอมรับ สารภาพ
เกี่ยวกับข้อหาเรื่องของการปลอมแปลงแอบอ้างใช้พระปรมาพิไทย
แต่ข้อหาอื่นปฏิเสธหมดนะคะ ปฏิเสธหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะขอต่อสู้ในเรื่องของการยื่นอุทธรณ์ปล่อยตัวชั่วคราวด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
ก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วฮะก็มีบรรดาลูกศิษย์ของอดีตพระพุทธอิสระ
หรือว่าชื่อจริงนามสกุลจริงก็คือนายสุวิทย์ทองประเสริฐ
ตามเวลาเยี่ยมกันเป็นจำนวนมากเมื่อคืนเป็นคืนแรกนะครับ

หลังจากเข้าเยี่ยมก็เปิดเผยว่า อดีตพระพุทธอิสระ ให้การปฏิเสธในคดีเรื่องการทำร้ายร่างกายตำรวจสันติบาลบาดเจ็บสาหัสเมื่อปี ห้าเจ็ด

อดีตพระพุทธอิสระสารภาพข้อหานี้บอกว่ามีการนำไปใช้จริงแต่ไม่มีเจตนาลบหลู่แล้วก็หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
โดยหลังจากนี้จะหารือในรายละเอียดว่าจะไปชี้แจงข้อเท็จจริง

ทนายความของอดีตพระพุทธอิสระบอกว่า
หากพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนส่งฟ้อง
ก็จะเตรียมความพร้อมในการยื่นขอประกันตัวทันทีนะครับ
เตรียมหลักทรัพย์เอาไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เป็นหลักทรัพย์ตามที่เหมาะสมกับอัตราโทษ

เพราะว่าอดีตพระพุทธอิสระมีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับ
แล้วก็อายุเยอะแล้วหกสิบสองปี

แล้วก็มีกำหนดต้องไปพบแพทย์ด้วย

ในส่วนที่เกี่ยวกับเจตนาที่จะล่วงล่วง ล่วง สมเด็จท่านเนี่ย ล่วง หมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ย

ชั่วชีวิตของท่านทุกท่านและสาธารณชนก็ทราบดีว่า
เทิดทูลพระมหากษัตริย์ดุดดั่งชีวิตของท่าน
กระทำทุกอย่างก็เพื่อ ดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

ท่านไม่ได้มีเจตนาแม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวที่จะหมินพระบรมเดชานุภาพใดๆทั้งสิ้น
แต่ในส่วนข้อกล่าวหาอย่างอื่นท่านรับได้
แต่ด้วยเหตุที่รับได้มันก็มีเหตุบางอย่างที่อยู่ในใจท่านอยู่

แต่ก็กราบเรียนสาธารณชนไม่ได้โดยละเอียดเท่านั้นเองครับ
ส่วนทางด้านนายไพบูลย์นิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปแล้วก็เป็นอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสปช.
วันนี้เนี่ยได้ไปเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระนะคะ
นายภัยบูลก็ออกมาบอกว่าอดีตพระพุทธอิสระเนี่ยแข็งแรงดีสบายดี
เมื่อวานนี้เนี่ยที่มีพระสงฆ์สามรูปเข้าไปในห้องควบคุมตัวแล้วก็อดีตพระพุทธอิสระก็ออกมาเป็นชุดขาวก็คือต้องลาศีขาต้องศึกไปเนี่ย
ทางนายภัยบูลบอกว่า ท่านไม่ได้เปล่งวาจาลาศิกขานะคะ เป็นเหมือนกับว่าบังคับให้ลาสิกขาบังคับให้สึก
ตอนนี้ก็ยังครองตัวอยู่ในพระธรรมเสมอ เพราะว่าต้องการให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีที่จะต้องปาราชิก
ก็ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจับกลุ่มลูกศิษย์เห็นตรงกันว่าพฤติการในการจับกลุ่มพระเมื่อวานมันไม่เหมาะสม
ดูเหมือนกับว่าแตกต่างแล้วก็รุนแรงกว่าพระรูปอื่น
บอกด้วยว่าอดีตพระพุทธอิสระบอกแบบนี้ค่ะว่านี่คือชะตากรรมหรือบทกำหนดที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
ขอประกันตัวในช่วงนี้ยังต้องปฏิบัติกรรมฐานปลีกวิเวก
ก็เลยฝากบอกลูกศิษย์ด้วยว่าไม่ต้องห่วง ในระหว่างที่ ท่านถูกควบคุมตัวนั้นท่านได้เปล่งวาจา ลาสิกขา จาก พระภิกษุหรือยังนะฮะท่านได้กล่าวว่าไม่นะฮะแล้วก็เจ้าวาดวัดเสมียนนารีก็เป็นพยานด้วย
ก็โดยเฉพาะก็เนื่องจากเหตุที่ว่าการที่ท่านต้องคดีนี้
ไม่ได้มีคดีใดที่เกี่ยวข้องกับเหตุแห่งปาราชิกสี่เลยนะครับ
แล้วก็ดังนั้นท่านก็ยังถือทางพระธรรมวินัยนะฮะ
ก็ยังถือว่าเป็นพระพิสุเช่นเดิม
การดำเนินการในเหตุการณ์เมื่อวานนี้
หลวงปู่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
เป็นสิ่งที่เป็นชะตากรรมหรือเรียกว่าง่าย
เป็นบทกำหนดที่เหมาะสมที่สุด
เพื่อที่จะชะล้างให้พระพุทธศาสนา
ให้คณะสงฆ์กลับมาบริสุทธิ์อยู่ในพระธรรมวินัย
แต่หลวงปู่ได้ ให้ ความ ต้องการที่จะ ขอยังอยู่ในเรือนจำต่อไป
โดยไม่ขอประกันในช่วงนี้

หลวงปู่อยากจะ ปฏิบัติกรรมฐานนะฮะ
แล้วก็ปีกวิเวกอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ
แล้วก็จนกว่าเมื่อถึงห่วงเวลาที่เหมาะสม

ทีนี้ลูกศิษย์ของอดีตพระพุทธอิสระนะคะ
ท่านนี้ค่ะนางสาวปาริชัดภูริศรี

ก็เชื่อมั่นว่าอดีตพระพุทธอิสระ

ก็คิดว่าศาลจะต้องให้ความเป็นธรรม
พอเห็นข่าวก็ตกใจมากที่ตำรวจบุกไปจับถึงกุฏินะคะ
คือทางลูกศิษย์เขามองว่าเหมือนกับไม่ให้เกียรติกันนะคะ

แค่ได้เห็นท่านพี่เชื่อว่ากระแสจิตทุกกระแสจิตจะส่งตรงถึงท่านสร้างกำลังใจให้ครับ
ส่วนกรณีของอดีตพระผู้ใหญ่ห้ารูปนะครับที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
เรื่องการทุจริตงบประมาณอุดหนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรม แล้วก็เงินทอนวัดนะครับ
ก็มีอดีตพระครูวิจิตรธรรมพร อดีตพระศรีคุณาพรอดีตพระครูสิริวิหารการ
ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยเจ้าวาด วัดสะเกดนะครับ อดีตพระพรหมดิลกเจ้าวาดวัดสามพระยา
และเจ้าคณะกรุงเทพมหานครและอดีตพระอัฐกิจโสพลเลขานุการ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีที่บอกไปเนี่ยนะครับก็ถูกนำตัวมาคุมขังไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับ
นายกริจกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเปิดเผยว่าในคืนแรก
แต่ละคนก็มีอาการค่อนข้างอ่อนเพลียเพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
ก่อนจะถูกนำมาฝากขังไว้ที่เรือนจำ
คือกว่าจะมาถึงเนี่ยขั้นตอนอะไรเสร็จก็ประมาณสามทุ่มแล้ว
ประกอบกับนอนไม่หลับด้วยทำให้ช่วงเช้าทุกคนมีสภาพอิดโรย
จากการตรวจร่างกายเบื้องต้นอดีตพระทุกคนมีโรคประจำตัวนะครับ
ก็เป็นตามปกติของผู้สูงอายุเช่นโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กรณีของอดีตพระพุทธอิสระ
ที่กำลังตำรวจไปจับกลุ่มที่วัดอ้อน้อยนครปฐม
เข้าไปที่กุฏิช่วงเช้าเมื่อวานนี้
แล้วก็ทุบปากปากปากเข้าไปอย่างนี้นะ
คนก็บอกเอ๊ะทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ยนะ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ชี้แจงว่าการปฏิบัติการของตำรวจ
ก็ทำถูกต้องเป็นไปตามยุทธวิธี
แต่ประชาชนอาจไม่คุ้นชินกับยุทธวิธีแบบนี้ถ้าเอาไปใช้กับพระ
แต่ถ้าจะดูให้ เป็นกลางเนี่ยก็จะเห็นว่ายุทธวิธีแบบนี้เนี่ย
ตอนที่ไปจับกลุ่มเสกโลโซ

ต้องทำด้วยความระมัดระวังด้วย
เพราะไม่งั้นก็มันอาจจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นได้
ท่านพบตรท่านก็ชี้แจงเอาไว้
เป็นภาพบรรยากาศจังหวะที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนะคะ
อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยวันนี้ทีมข่าวของเราก็

เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ

แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาของอดีตพระพุทธอิสระ
ก็ยังไปที่วัดกันอยู่ประมาณนึง

ก็มีหมีขอมีกวางดาว

สัตว์ป่าด้วย ใช่แต่มีในส่วนของยาสมุนไพรอะค่ะ

แล้วก็มีในส่วนของแรงงานต่างด้าว
ที่ไม่ได้แจ้งที่พักเป็นหลักแหล่งเอาไว้

ตั้งแต่เช้าพระลูกวัดก็ปฏิบัติ

ลูกศิษย์ของอดีตพระพุทธอิสระ

ก็บอกว่าก็นัดกับลูกศิษย์คนอื่น

อดีตพระพุทธอิสระที่เรือนจำ
รับว่าพอเห็นข่าวก็ตกใจเสียใจ
ในนามของลูกศิษย์อยากเรียกร้องความยุติธรรมมองว่าการจับกุมเนี่ย การกระทำของตำรวจเนี่ยมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะลองฟังเสียงนายสมยศดูค่ะ แกก็ทำดีที่สุดนะพูดตรงนะ แกก็ปฏิบัติ ดีมากครับญาติโยมมากันเยอะ ครับแค่นั้นเอง แต่ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้รู้สึกว่าเสียใจมากครับ
เสียใจแต่ในจิตใจก็คอยให้กำลังใจท่านอยู่แค่นั้นเองครับ ยังเคารพนับถือครับผม ท่านออกมาก็เคารพนับถือครับผมนะ ส่วนพระลูกวัดนะคะส่วนใหญ่
ท่านก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว

พอทีมข่าวเราไปถามเรื่องนี้ท่านก็บอกว่า
รู้สึกตกใจ เจ้าหน้าที่บ้านเมือง

แต่ก็ยังทำหน้าที่ในการเป็นพระต่อไป

รากฐานการปกครองในวัดเอาไว้หมดแล้ว

ก็ถามว่าตกใจไหมก็คิดว่า ก็มีบ้างเนอะ

ทำกันถึงขนาดนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม

อะไรไหมอย่างเงี้ย เรียกร้องไหม ก็ไม่ค่อยได้คุยก็ต่าง
ใช้ชีวิตปกติไปก่อนช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปนั่น
จะอยู่ใครมีหน้าที่อะไรมีนักบวชก็ทำหน้าที่นักบวช ฆราวาสจะทำหน้าที่ฆราวาสมีหน้าที่อยู่ตรงไหนก็ไปไปทำตรงนั้น แต่อนาคตก็ยังไม่รู้ว่าอาจจะคุยกันหรือเปล่า
ค่ะก็คุยกับลูกศิษย์คุยกับพระลูกวัดแล้วทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนสนิท
ของอดีตพระพุทธอิสระด้วยนะคะแต่เขาบอกว่าเขาไม่บอกชื่อ
ขอไม่เปิดเผยว่าเป็นใครครับเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
เขากับเจ้าอาวาสไปเยี่ยมนะคะไปเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระที่เรือนจำ
ก็เล่าให้ฟังว่าก็ยังคงสดชื่นดียังวางท่าทีเรียบเฉย
เหมือนกับตอนห่มผ้าเหลืองอยู่อะค่ะแล้วก็ฝากภารกิจต่างที่ยังค้าง
กับท่านเจ้าอาวาสก็เช่นเรื่องของการสร้างพระนาคปรกองค์ใหญ่
ที่อยู่หน้าวัดตอนนี้ยังไม่เสร็จการดูแลพันไม้ต่าง
ในวัดที่มีการเพาะชำเอาไว้แล้วการดูแลภายในวัด
คอยแนะนำกิจกรรมอะไรต่างภายในวัดอ้อน้อยอยู่ตลอด
นะคะก็ฝากงานเอาไว้ วัดอ้อน้อยนครปฐมนี่วัดใหญ่นะฮะ
คือบางท่านก็อาจจะคิดว่าอดีตพระพุทธอิสระ
หรือว่าพระสุวิทย์ ธีรธรรมโมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัด เคยเป็นนะฮะแล้วก็ลาออกจากตำแหน่งทางสงฆ์ไปเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งถูกข้อครหาเรื่องโกงพรรษาการนับพรรษาหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็เลย ลาออกแล้วก็เป็นพระลูกวัดธรรมดา ค่ะ
ก็มีพระรูปอื่นมาเป็นเจ้าวาดวัดแทนนะครับ
จากพื้นที่ที่เป็นส่วนของสงฆ์มีโรงครัวโรงทาน
พื้นที่ทำสมุนไพรอะไรแล้วยังมีพื้นที่ป่าที่เลี้ยงสัตว์ไว้อีก
เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยไปหลายหน่วยนะครับ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบก็ไป
เจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ก็ไป
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็ไปใช่เพราะเขามีคนงานอยู่ที่นั่นนะครับ
ก็เอาหมายสารไปตรวจค้นทั่ววัดอ้อน้อยเลยอยู่ที่
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเรื่องของสัตว์ป่าเนี่ย
เจอหมีขอสองตัวอยู่ในกรงนะครับตรวจสอบแล้วพบว่าทางวัด
ขึ้นทะเบียนฝังไมโครชิปเอาไว้แล้วนะครับ
ก็ได้รับการอนุญาตให้เลี้ยงได้ตรงนี้ถือว่าไม่ผิดนะฮะ
มีกวางนะครับทางวัดปล่อยไว้ในสวนผลไม้
ในสวนก็มีทั้งกล้วยขนุนมะม่วงแล้วก็ผลไม้หลายอย่าง
ก็มีกวางดาวอยู่สี่ตัวนะครับกวางดาวไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ก็เลยไม่ผิดพรบคุ้มครองสัตว์ป่า
แต่ว่ามันมี การแจ้งเอาไว้นะครับว่ามีกวางอีกตัวหนึ่งเป็นกวางม้า
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนตรงนี้ยังหาไม่พบนะฮะ
ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นหมีขอสองตัวน่ะเป็นหมีขอชนิด
ตรงกับที่เคยขออนุญาต คุ้มครองไว้ในไว้ในชั่วคราวนะครับ
สามารถเลี้ยงได้นะครับส่วนกวางที่เราพบเนี่ยฮะที่เราเห็นเบื้องต้นเนี่ย
เห็นอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับมีตัวใหญ่อยู่ประมาณสองตัว
ตัวเล็กอยู่สองตัวนะครับเห็นว่าเป็นกวางดาวนะครับ
ซึ่งกวางดาวเนี่ยครับไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ
พอไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองก็ไม่ได้อยู่ในความดูแลของกรมอุทยาน
แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแต่อย่างใดนะครับบางทีถ้าจะเลี้ยงเนี่ย
ก็อาจจะต้องแจ้งกับกรมปศุสัตว์หรือแจ้งกับอะไรแล้วแต่เลี้ยงให้เป็นไปตาม
ถูก อ่า ถูกหลักในการเลี้ยงสัตว์ ทีนี้ยังมีอีกสองเรื่องค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปตรวจสอบภายในวัดอ้อน้อยนะคะเรื่องของยาสมุนไพร
เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรของมูลนิธิธรรมอิสระค่ะ
กว่า ยี่สิบ ชนิดเลย จากการตรวจสอบเนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนโบราณนะคะ
แต่ว่าโรงงานผลิตเนี่ยจดทะเบียนถูกต้อง อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรเหล่านี้ค่ะไปตรวจสอบเพิ่มเติม
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็คาดว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไรเพราะว่าเป็นสมุนไพร
ครับ ส่วนเรื่องของแรงงานต่างด้าวเนี่ยค่ะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขาไปพบแรงงานต่างด้าวนะคะ
เป็นชาวพม่าสามสิบสองคนก็ทำงานก่อสร้างเป็นชาวจีนสองคนเพ้นสีกระเบื้องอยู่
ทั้งหมดนี้มีเอกสารมีพาสปอร์ตถูกต้องแต่ไม่ได้แจ้งที่พักเป็นหลักแหล่งตามมาตราสามสิบแปด
ก็เลยถูกปรับกันไปคนละไม่เกิน สามพัน บาท นายจ้างเป็นคนจ่ายนะคะตามหลักกฎหมาย
ก็คือทางมูลนิธิธรรมอิสระก็สรุปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ปรับไปคนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
อ่า วัดอ้อน้อยที่นครปฐมนะครับ ค่ะ
คือเมื่อวานคดีใหญ่เรื่องของวงการสงฆ์เนี่ยมีสามคดีใช่ค่ะ
คดีของพระในชุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตงบประมาณที่ได้รับจากสำนักพุทธนะฮะ
คดีของพระพุทธอิสระนะฮะ
แล้วก็อีกคดีหนึ่งคือคดีของพระสงฆ์ที่สิงห์บุรี
เกี่ยวข้องกับกรณีพระพุทธรูปหายไป
พระสองรูปเนี่ยเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับ
ก็ตำรวจกองปราบรามนะครับหลังจากเมื่อวานไปจับกลุ่มตัวมา
แล้วก็สอบสวนสอบปากคำอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
วันนี้ตำรวจกองปราบรามก็คุมตัวอดีตพระนะฮะ
ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดราชูจังหวัดสิงห์บุรี
กับอีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดกุดีทองที่จังหวัดสิงห์บุรี
ขออำนาจสารอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคหนึ่งจังหวัดสระบุรี
เพื่อที่จะฝากขังช่วงดำเนินคดีนะครับ
หลังจากเมื่อคืนได้ทำการให้ลาศิกขาจากสมณเพศเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ถูกควบคุมตัวไว้ที่ห้องขังของกองปราบราม
ทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงาน
มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด
เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือของผู้อื่นโดยทุจริต
หรือยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย
ข้อหานี้ก็สืบเนื่องมาจากอดีตพระทั้งสองรูป
ถูกตรวจสอบพบว่ามีชาวบ้านมาร้องเรียนว่าพระทั้งสองรูป
มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีที่พระพุทธรูปเก่าแก่
สามองค์สมัยรัชกาลที่สี่ของวัดราชูที่สิงห์บุรีเนี่ยหายไป
ปราบรามเขาก็ลงพื้นที่ไปติดตามสอบสวนสืบสวนนะครับ
จนทราบว่าพระครูไกรสอนวิราชซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดราชู
เป็นคนถือกุญแจหอระคังที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะฮะ
แล้วก็สืบสวนขยายผลต่อทำให้ทราบว่าพระครูไกรสอนวิราช
ร่วมกับพระครูวิราชกิจจานุกูลซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดกุดีทองที่สิงห์บุรี
ทั้งสองคนนี้ร่วมกันนะฮะ ก็เป็นอดีตพระทั้งสองคนแล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีบุคคลอื่นที่เข้ามาด้วยนะครับโดยทั้งสองเนี่ยเหมือนกับเปิดกุญแจหอระคัง
แล้วก็ให้บุคคลอื่นเข้ามานำพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยรัชกาลที่สี่
สามองค์ออกไป นะครับ หลังจากนั้นก็เลย ไปจับกลุ่มมาเมื่อวานนี้ ค่ะ
สืบสวนสอบสวนอยู่ที่กองปราบทั้งวันทั้งคืนแล้ววันนี้ก็นำตัวไปฝากขังต่อศาล

เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เกี่ยวข้องกับพระชั้นผู้ใหญ่นะคะ
ที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มนะคะก็คือเกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนวัดนะคะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจับกลุ่มภายในวัด
มีพระสองรูปสองวัดที่ไม่อยู่ก็คือเจ้าคุณทงชัยที่วัดสะเกด
กับพระพรมเมธีที่วัดสัมพันธวงศ์คือไม่อยู่ที่วัด
ดังนั้นตอนนี้มีกระแสข่าวว่าท่านหนีไปต่างประเทศแล้วหรือเปล่า
มีกระแสข่าวว่าเจ้าคุณทงชัยไปอยู่ที่สิงคโปร์ ครับ
เพราะว่าที่เราเล่าไปว่ามีการเจาะกำแพงเจาะเป็นประตูทางลับที่วัดไม่เคยมีมาก่อน
ไม่มีใครรู้พอออกไปจากประตูลับเนี่ยก็เจอถนนเลยอย่างนี้ค่ะ
นี่ที่วัดสะเกดนะใช่ค่ะพระพรหมสิตหรือว่าเจ้าคุณทงชัยเนี่ยวันนี้
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบอีกทีหนึ่งนะ
พบว่าโอ้โหมีที่มีทางมีทางลับช่องเล็กช่องน้อย

ทีนี้เนี่ยทางตรวจคนเข้าเมืองเขาก็จะต้องตรวจสอบเข้มงวดเบื้องต้น

น่าจะยังอยู่ในไทยน่าจะยังไม่ได้หลบหนีไปไหน

ทีนี้เนี่ยก็บอกว่ามีกระแสวิจารณ์เยอะค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาก็จะมีความคิดเห็นมุมมองจากหลายคนเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็เดี๋ยวส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ